อุดรธานีนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่ง ใช้มีดแทงแล้วก็ปาดคอป้าของตัวเองจนเสียชีวิตนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าไปหลอนไปคลั่งยาเสพติดนะครับ
นั่น คุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ ที่นั่งกอดศพลูกสาวอยู่นะครับคุณแม่อายุหกสิบแปดแล้ว ชื่อนางนิยมนะครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวธัญรัตน์ อายุสี่สิบแปดปีนะครับเสียชีวิตที่แคร่หน้าบ้านบ้านหนองหางตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมครับ โดยผู้ที่เสียชีวิตมีบาดแผลที่คออยู่
จนเส้นเลือดใหญ่แล้วก็หลอดลมเนี่ยขาดนะครับ ที่เกิดเหตุก็จะมีรอยเลือดนะฮะที่หยดเป็นทางยาวมานะครับประมาณสิบเมตรนะครับ แล้วก็มีมีดทำครัวยาวห้านิ้วที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะ คนที่ก่อเหตุชื่อไนโก้นะครับเป็นหลานชายของผู้ตาย โก้เนี่ยอายุยี่สิบหกปีเป็นหลานแท้ๆของผู้ตาย หลังจากก่อเหตุแล้วไปหลบซ่อนตัวอยู่ใน
ห้องครัวนะครับ เสื้อสีเหลืองตรงนี้นะฮะนี่ชาวบ้านก็ช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้ ก็โดนรุมประชาทัณฑ์ไปด้วยนะครับ จากนั้นทางตำรวจกับกู้ภัยก็มา คนก็พยายามเข้าไปถามไนโก้นะฮะว่าไปทำทำไมนะ
ไปฆ่าป้าทำไมเนี่ยแต่ไนโก้พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
พ่อ มึงจำกูได้ปะ มึงเห็นไหน
มึงเฮ็ดไผ มึงเฮ็ดผู้ใด ครับ

บาบูประสานเรียบร้อยแล้วครับผม
สองร้อย ก็ไปคนหนึ่งสองร้อย

ตำรวจก็คุมตัวไนโก้ไปนะครับช่วงนำขึ้นท้ายกระบะของรถตำรวจเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามเข้าไปสอบถามนะฮะไนโก้ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องนะฮะ ฆ่า ไม่ได้ฆ่าผม เออทำอะไร
ญาติให้ข้อมูลนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ผู้ตายนะครับคือนางสาวธัญรัตน์ เดินเข้ามาในบ้านเพื่อจะมาชงนมให้หลาน
เป็นจังหวะเดียวกับที่ไนโก้เนี่ยเปิดประตูเดินออกมาจากห้องนอนแล้วถือมีดออกมาด้วย
พอเห็นป้าตัวเองเนี่ยแทงเข้าคอเลยนะฮะ
จังหวะนั้นนางสาวธัญรัฐก็หันหลังกลับเพื่อวิ่งหนีออกจากบ้าน
ไนโก้ก็วิ่งตามมาแล้วก็เอามีดไปปาดคออีกทีนึง ก่อนที่ทางนางสาวธัญรัตน์นะครับจะไปล้มเสียชีวิตที่แคร่หน้าบ้านนะครับ
แล้วไนโก้ก็เอามีดไปล้างน้ำนะฮะ ก่อนจะไปซ่อนตัวในห้องครัวจนถูกจับได้
นี่ครับ แม่ของผู้ตายซึ่งเป็นย่าของผู้ก่อเหตุด้วยบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งอยู่ที่ที่แคร่หน้าบ้านพอดีลูกสาวเนี่ยวิ่งมา มีเลือดพุ่งออกมาจากคอแล้วก็ล้มฟุบลงไป พยายามหาผ้ามาอุดมาห้ามเลือดให้ลูกนะครับสุดท้ายลูกเสียชีวิต
ทีนี้มันก็มีเรื่องตามความเชื่อนะฮะนี่ฮะที่คุณยายบอกนะครับบอกก่อนหน้านี้ประมาณสามวันเนี่ยฝันเห็นเครื่องบินสองลำกำลังลงจอด แต่ยังไม่ทันลงเนี่ยนะฮะ แล้วตอนนั้นก็สะดุ้งซึ่งเขาเชื่อกันว่าถ้าฝันเห็นเครื่องบินจะเป็นลางร้าย แล้วลูกสาวก็มาถูกฆ่าเสียชีวิตในบ้านเลยนะฮะเนี่ย ส่วนตัวหลานชายคือโก้เนี่ยปกติอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหน แล้วมีอาการลักษณะชอบพูดคนเดียว เนื่อง
จากเขามีอาการทางสมองนะฮะหลังจากเคยเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดทางสมองเมื่อแปดปีก่อน
ไนโก้กับป้าที่เสียชีวิตไม่เคยมีปัญหากัน
อยู่ดีวันนี้ไนโก้เนี่ยคลั่งแล้วก็ก่อเหตุ
ส่วนพ่อไนโก้แยกทางกับแม่ไนโก้ไปแล้ว
นะฮะแล้วพ่อไนโก้เนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
ไปเมื่อห้าปีก่อน ก็มีย่ากับป้าเนี่ยแหละที่เลี้ยงดูไนโก้มา
แต่วันนี้โก้เนี่ยมาฆ่าป้าเสียชีวิต บ่ได้ทะเลาะกัน ลูกสาวลูกสาวสิบ่ทะเลาะกับคนนั้นจักเทีย มีแต่แม่เนี่ย อยากให้แกเป็นคนดี แม่เลยเที่ยวให้เที่ยวเว้า ที่บางครั้งก็ให้ บางครั้งก็เว้าดี บางครั้งก็อ้อย มื่อนี้ได้ให้แล้วบ่ บ่บ่ได้ให้เขาเขาสิค้างขึ้น
ส่วนนายพรุหัสนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นพ่อของผู้ตาย
แล้วก็เป็น ปู่ของคนก่อเหตุบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่ไร่
มีหลานเนี่ยโทรมาหาก็รีบกลับมาที่บ้าน
ตอนนั้นก็ลูกก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะก็พยายามช่วยเหลือลูกเอาผ้ามาอุดแผลที่คอ
แต่ลูกก็เสียชีวิตในอ้อมกอดของแม่
จากนั้นก็มีอาการทางจิตประสาท
แล้วประสบอุบัติเหตุตกเสาไฟฟ้าเมื่อแปดปีก่อน
จนต้องผ่าตัดสมองต้องไปเอายารักษาอาการทางประสาทเนี่ยมากินตลอด
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยโก้หลานชายมีอาการผิดปกติ
ชอบพูดจาคนเดียว แล้วขโมยดื่มกาแฟสูบบุหรี่จัดด้วยทั้งที่หมอห้ามพวกคาเฟอีน
ทุกคนก็พยายามระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายก็เกิดเหตุสลดขึ้นในบ้านนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมามีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ที่บ้านตรงนี้นะฮะลูกสาวของผู้ตายบอกว่าแม่เนี่ยดูแลโก้ ที่เป็นหลานชายเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆเลย
ดูแลตั้งแต่เล็กเพราะพ่อแม่เขาแยกทางกันก่อนที่พ่อไนโก้จะจมน้ำเสียชีวิต
ที่สำคัญเธอเนี่ยเคยบอกกับแม่ บอกเวลาจะทำอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ย ให้แบบ ดูหน้าดูหลังให้ดีนะ
ให้ระวังตัวเองมากๆเพราะไม่รู้ว่าโก้เนี่ยมันจะคลั่งตอนไหน แล้วมันก็เกิดเหตุขึ้นจริงๆ
มีกับหนูบ้างค่ะ แกแกทำร้ายแกเตะเอา ก็ก่อนประมาณปีนึงแล้วล่ะค่ะประมาณปีนึง
ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใครด่าใครว่าอะไรก็น่าจะเป็นกับตัวยานี่แหละค่ะ
ก็ยังไม่ได้ค่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะไม่ไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้อย่างนี้พี่มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
เพื่อนบ้านบอกเมื่อเช้ายังเพิ่งเจอผู้ตายอยู่เลยนะฮะยังทักกันอยู่เลยสุดท้ายเนี่ยเกิดเหตุขึ้นซะแล้วนะครับ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุนะฮะ ซึ่งเรื่องของคดีนะครับตอนนี้ตัวของคนก่อเหตุคือไนโก้ถูกสภ.เมืองอุดรธานี
คุมตัวไว้ที่โรงพักนะครับยังสอบปากคำไม่ได้เพราะว่าเขาพูดจาไม่รู้เรื่องลักษณะวกวนนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวไปโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์เนี่ยช่วยตรวจสอบประเมินอาการทางจิต
ว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่อย่างไร ถ้าป่วยทางจิต ก็ต้องนำตัวไปบำบัดรักษาก่อน
ถ้าหายแล้วก็ต้องมารับโทษนะฮะ ข้อหาที่แจ้งเอาไว้ในขณะนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา